ซึ่งเป็นถือว่าเป็นเครื่องตรวจจับที่มีปัญหานะครับ
แต่ว่ากระแสเรียกร้องให้ตรวจสอบก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง
รวมวงเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทแล้วนะครับ
ขณะที่วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ขอให้ผู้ที่รับผิดชอบ
ดำเนินการตามกฎหมายอย่างรอบคอบครับ
ก็ถ้าเขาร้องกันเราก็ต้องร้องมั้งถ้าถ้ามันเยียวยาได้เราก็อยากได้เงินเยียวยามั้งหรือ
ไม่อยากได้อะแต่วิธีการก็คือมันทำได้
หรือเปล่า ไม่รู้ก็เดี๋ยวให้ ใครดูเรื่องนี้

รู้ยังว่าใครดูเรื่องกฎหมายรู้ยังรัฐบาลนี้เขาทำงานยังไง
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำอีกครั้ง
และให้ส่งเรื่องมาที่รัฐบาลเพื่อดำเนินการฟ้องร้องเยียวยาต่อไป
บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรต้องฟ้องร้อง
เฉพาะกองทัพบก ควรจะปรึกษากับทางปปชให้มีความรอบคอบมากที่สุด ส่วนจำเป็นต้องขึ้นแบล็คลิสต์บริษัท
มาหลอกขายกองทัพหรือไม่ต้องดูทีละเรื่อง หากมีเจตนาหลอกลวงอาจต้องทำมากกว่าขึ้นแบล็คลิสต์ ถ้าสมมุติว่ามันผิดนั่นนะมันจะต้องมีมากกว่าแบ็คลิสต์ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
ถ้าเป็นการ พูดง่ายเจตนาที่จะจะมาหลอกลวงหรืออะไรทำนองนี้
มันก็จะต้องน่าจะต้องมีโทษ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า
พบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบางหน่วยงานเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดและก่อให้เกิดความเสียหายกับทางราชการ
ซึ่งอาจเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
และความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ จึงส่งเรื่องดังกล่าวไปยังปปชดำเนินการต่อไป
ขณะที่การดำเนินคดีอาญาก็ได้สรุปสำนวนสั่งฟ้อง บริษัทเอกชนที่เป็นตัวแทนผู้ผลิตผู้จำหน่าย ไปยังพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ
เมื่อประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีหน่วยงานของรัฐที่เป็นผู้เสียหาย และมีร้องทุกข์ สิบห้า หน่วยงาน มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ